คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันก่อนนะครับ
เป็นเรื่องของผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ท้องแก่ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วนะฮะ
แล้วก็เธออายุยี่สิบสามปีเท่านั้นเอง
ปรากฏว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าและมีอาการหนัก
และทีนี้ครับทางโรงพยาบาลช่วย
ช่วยทำคลอดลูกของเธอออกมา

บรรยากาศในช่วงของการรับศพการรอรับศพ
เป็นไปอย่างเศร้าโศกเสียใจนะครับ
ไปฟังเสียงในช่วงนี้กันหน่อยนะครับ

รักแม่นะ กลับบ้าน กลับบ้านกัน

ญาติญาติต่างตะโกนด้วยความเสียใจ

กำลังนำร่างของผู้เสียชีวิต

กำลังไปทำพิธีนะ

เป็นลูกของผู้หญิงที่เสียชีวิตรายนี้

ของผู้เสียชีวิตแล้วก็ญาติคนอื่นนะครับ

ทุกคนก็มารอดูการเคลื่อนศพของ

แล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจที่ต้องจากกัน
แบบไม่ได้เห็นหน้าหรือไม่ได้พูดคุย

ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ครับ

ขณะที่ป่วยโควิดเธอกำลังตั้งท้อง

คณะแพทย์ได้ทำการตัดสินใจ

เพื่อช่วยเหลือทารกน้อยเอาไว้นะครับ

น้ำหนักตอนคลอดแค่พันกรัมเองนะฮะ

ยังมีภาวะพร่องของออกซิเจน
ท่อช่วยหายใจแล้วก็ต่อเครื่องช่วยหายใจ

ภาวะพร่องออกซิเจนลดลงอย่างต่อเนื่อง
ไม่ตอบสนองการรักษานะครับ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม

อวัยวะภายในล้มเหลวหลายระบบ

ความดันโลหิตลดลงอย่างต่อเนื่อง
และท้ายที่สุดนะครับก็เสียชีวิตลงอย่างสงบ
ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม

ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตไปทำ
พิธีชาปนกิจศพที่วัดราชธานี
ตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะครับ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตนะฮะที่เมื่อกี้เราได้ยินเสียงนะ
ที่เรียกน้องสาวกลับบ้านกลับบ้านเรานะกลับบ้านเรานั้นเนี่ยนะครับ
เปิดเผยให้ฟังบอกว่าน้องสาวมีลูกลูกสาวสองคน
คนโตคืออายุแปดขวบกำลังเรียนอยู่ชั้นป
เมื่อกี้เราก็ได้ยินเสียงลูกสาวของผู้ตายตะโกนเรียกแม่เหมือนกันนะครับ
ส่วนคนเล็กก็คือน้องที่เพิ่งจะคลอดออกมานี่แหละฮะ
อายุคันตอนที่ผู้เสียชีวิตคลอดออกมาก็คือเจ็ดเดือน
ทารกเป็นเพศหญิงน้ำหนักตอนคลอดอย่างที่บอกไปแค่พันกรัม
น้ำหนักน้อยมากนะฮะตัวเล็กมากนะครับ
แต่ทีนี้ถามว่าอาการของทารกปลอดภัยหรือยัง
คือคุณหมอเปิดเผยออกมาว่าปลอดภัยแล้วนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ

ก็เรียกว่าเป็นป้าของเด็กทั้งสองคนนะนะ
บอกว่าจะเลี้ยงดูหลานทั้งสองคนเป็นอย่างดีนะครับ
เป็นป้านะครับแล้วเด็ก
ทั้งคนโตด้วยแล้วก็มีคนเล็ก

ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่

หมอบอกแข็งแรง

ไม่ได้รับเชื้อตรวจสามรอบ ค่ะ

แข็งแรงเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง
ทั้งสองคนเลย
น้ำหนักเก้าขีดแต่ตอนนี้ได้
นี่แหละครับคนในครอบครัวผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าจะต้องเข้มแข็งมากนะฮะ
แล้วก็ผู้เป็นป้าท่านนี้ก็บอกว่าจะเลี้ยงดูหลานทั้งสองคนเป็นอย่างดี
แล้วก็ถือว่าทารกน้อยที่เพิ่งคลอดออกมา
จากคันของผู้เสียชีวิตเป็นทารกเพศหญิงด้วย
ถือว่าเป็นตัวแทนของผู้เป็นแม่เลยนะฮะ
สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย
ก็พบผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยเก้า ราย
แล้วก็มีผู้ป่วยยืนยันสะสมในพื้นที่ สองพันยี่สิบหก ราย
รักษาในโรงพยาบาล เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ราย
หายกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ราย
แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวพัชราจิ๋วน็อต
ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายที่สิบเจ็ดของจังหวัดสุโขทัย
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกคนด้วยนะครับ
ช่วงวันหยุดที่ผ่านมามีคนแชร์กันนะเรื่องของผู้เสียชีวิต
บอกว่าผู้เสียชีวิตเราไม่อาจนับเป็นจำนวนได้
แต่เรานับเป็นครอบครัวได้นะฮะมันไม่ใช่มีแค่ร้อยกว่าคนร้อยกว่าคน
แต่มันหมายถึงครอบครัวทั้งหมดของผู้เสียชีวิตเลย